คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะที่พัทยาโอ้โหหลายคนบ่นกันอุบเลย
เพราะว่าฝนมันตกแล้วตกนานต่อเนื่องกว่าสองชั่วโมงค่ะ
ตกนานขนาดนี้มีเหรอน้ำจะไม่ท่วม
น้ำท่วมแล้วก็ท่วมจุดเดิมซ้ำซัก
ซากชาวบ้านเขาก็บอกว่าว่าเนี่ยตกเมื่อไหร่ตรงนี้ก็ท่วมทุกที

อ้ายแบบขึ้นมา

กระโปรงลงไม่ออกทำไมพี่ทำแบบนี้ ขวาอีกนิดนึง ขวาขวา ขวาอีกนิดขวาอีกขวาอีกนิด เหยียบเตะไป

จะวิทย์เราจะวิทย์แล้วตามลงแล้วน้ำตามลงแล้ว
ยายรับดิ แล้ว

วัดใจมากเลยนะนี่ขึ้นมาจะถึงกระจกหน้ารถอยู่แล้วนะเนี่ย
คือเวลาขับรถแบบนี้นะคะ

แตะเบรกปุ๊บน้ำเข้าเลยนะคะ

ทำได้อย่างเดียวคือ
คิดซะว่าตัวเองเป็นเรือแล้วขับฝาไปอะค่ะ

ทำได้แค่นั้นจริงถ้าหยุดปุ๊บคือจบเลย

มันก็มันก็น่ากลัวอยู่หรอกสูงสักขนาดนี้อะค่ะ
คือแต่ถ้าแต่ถ้าไปอีกแล้วมันน้ำมันสูงกว่านี้อีกมันก็แย่เหมือนกันนะ
ใช่คือหลายคนก็สงสัยเหมือนคุณทัศนัยแหละว่า

คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยเธอขับมาพัทยาใต้

เหมือนมันเป็นทางลาดเหรอหรือยังไง

สูงขึ้นเรื่อยจนมันไหลเข้าตัวรถนะคะ

ผ่านไปได้ค่ะยินดีด้วยคุณได้สิทธิ์นั้นนะ
ผ่านไปได้จากพัทยาใต้ค่ะรอดเลย
แต่ระมัดระวังนะคราวหลังต้องดูดี
ถ้าเห็นว่ามันเริ่มไม่เข้าท่าแล้ววกกลับเถอะ
อีกคลิปนึงไปดูหน่อยค่ะถ่ายจากหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
ในซอยแถวเขาตาโลถนนสุขุมวิทยพัทยาใต้เหมือนกัน

น้ำมันหลากข้ามกำแพงมาจนกลายเป็นเหมือนน้ำตกค่ะ
ไหลเข้ามาในหมู่บ้านจัดสรรอย่างรวดเร็ว
ไม่มีใครเก็บของหนีน้ำทันเลยคุณดูสิ
โอ้โห ทั้งขยงทั้งขยะปลิวแตกกระจุยกระจายไปหมดเลย
ชาวบ้านในเมืองพัทยาเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
โอ๊ย ฝนตกทีไรน้ำก็ขังจุดเดิมท่วมจุดเดิม
พัทยาใต้นี่แหละลิสต์มาได้เลย
ริมทางรถไฟเขาตาโลท่วมแน่ซอยเขาตาโลท่วมแน่นอน
เพราะว่าท่อระบายน้ำมันเล็กน้ำระบายไม่ทันหรอก

ไม่คิดจะแก้ไขกันบ้างเหรอ ว่าอย่างนี้

ไม่ได้เพิ่งเกิดใช้คำว่าเกิดซ้ำเกิดซากก็ได้
ผ่านไปสามชั่วโมงอะค่ะน้ำที่ท่วมขังเนี่ย
มันถึงจะลดระดับลง

น้ำรอการระบายอยู่สามชั่วโมงจ้ะ
มันไม่ควรเกิดมันไม่ควรเกิดมันเกิดซ้ำเกิดซาก

มันไม่ควรจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้
ก็มีการไปสร้างโรงแรมคอนโดที่พักอะไร
มันขวางทางน้ำน้ำมันก็ลงไปไม่ได้
ใช่ซึ่งบางจุดเนี่ยนะคะสร้างเนี่ย
บางทีสร้างทับทางเดินท่อใต้ดินก็ฟังไว้
เพื่อระบายน้ำกั้นไว้เลยอย่างนี้ก็ไม่ได้ไง
นี่คือปัญหาของของพัทยายังคงเกิดซ้ำซากแบบนี้อยู่
ต้องให้ใครได้เป็นผู้นำเมืองนี้ก็ไปแก้ไขแล้วกัน